ในที่สุดก็ขึ้นมาได้แล้ว
ภูกระดึงที่ว่ายากนักหนาเนี่ย
เราขึ้นมาแล้วขึ้นมาจนถึงผาหล่มศักดิ์
เห็นไหมคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารามาแล้ว
เห็นเที่ยวบ่อยขึ้นเขาบ่อย
ก็แน่นอนสิคะสภาพอากาศมันดี
เราจะมัวติดอยู่ออฟฟิศทำงานทำไม
ลาไปเที่ยวค่ะเดี๋ยวสิ้นปีแล้ววันลาเหลือ

ขึ้นดอยขึ้นเขาเนี่ยเอาสุดสัปดาห์นี้ก่อนนะ
สภาพอากาศเนี่ยยังโอเคอยู่นะคะ
แต่ยังต้องระมัดระวังเรื่องของฝนที่จะแทรกเข้ามานะ
แต่ถ้าถามว่าเย็นไหมเย็นค่ะ
ตอบได้ว่าเย็นเพราะว่าตรงนี้นะคะยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสาน
ยังคงมีอากาศเย็นช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า
เขายังอยู่อยู่เนี่ยแต่ก็เป็นลักษณะที่ถอยหลังหนึ่งก้าวไปนิดนึงนะคะ
ทำให้ความชื้นเข้ามาแทนที่ในพื้นที่ค่ะ

เหนือและอีสานตอนบนเนี่ยอุณหภูมิจะบวกขึ้นเล็กน้อย
นอกจากนี้นะคะภาคใต้ก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ประเทศไทยช่วงนี้มีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนหลายตัว
ทำให้สุดสัปดาห์นี้ฝนกลับมาตกเด้อ
ระมัดระวังกันด้วยช่วงเช้าอาจจะไม่แดดดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
แต่จะเป็นลักษณะของฟ้าครึ้มตกได้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ส่วนคลื่นนะคะทะเลอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะ
มันระวังนิดนึงแต่อ่าวไทยน่าจะน่าท่องเที่ยวมากกว่านะคะ
เกาะเต่าอย่างนี้ไปได้ค่ะ

พอมีฝนตกลงมาอุณหภูมิก็ไม่ได้บวกสูงขึ้นเท่าไหร่นะคะ
เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามสิบหกองศาเซลเซียส
แต่ว่าเป็นความร้อนที่เป็นลักษณะร้อนอบอ้าวร้อนชื้นนะคุณผู้ชม